สร้างความเสื่อมเสียในวงการหลายอย่างด้วยนะคะ
สำหรับคลิปตำรวจเรียกรับเงิน
คลิปนี้นี่ก็คือเห็นชัดเจนเลยนะคะ
เป็นคลิปจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
เขาบอกว่านี่เป็นข้อมูลที่เป็นหลักฐาน
การค้าสำนวนของพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบวรมงคลค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปที่ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
อ้างนะคะว่ามีตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทนายหนึ่ง
นำสำนวนคดีลักพระพุทธรูป
ในวัดพระคินีนาฏวรวิหารย่านบางพลัด

เอามาต่อรองเพื่อที่จะเรียกรับเงินในการช่วยเหลือคดี
หรือถ้าเรียกกันแบบที่ติดปากที่คุ้นหูกัน
ก็คือพฤติกรรมการค้าสำนวนค่ะ

ประสานอายการตลิ่งชันคนหนึ่งที่รู้จักมักคุ้นกัน

แต่ว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายให้กันบ้าง
สำหรับการดำเนินการระหว่างปี สองพันห้าร้อย

จ่ายไปแล้วสองล้านสี่แสนบาทนะคะ

ไม่ใช่ตัวเลขเน็ตนะอาจจะบวกลบไปอีก
ซึ่งหลักฐานทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมมา
เพื่อร้องเรียนต่อนายประโยงปริยาจิต
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริต
ในภาครัฐหรือว่าปปทค่ะ
ซึ่งตอนนี้ปปทเตรียมนำเรื่องนี้
ส่งให้กับพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

โยกย้ายข้าราชการตำรวจที่เข้าร่วมขบวนการค้าสำนวนแล้วนะคะ
ก็ไล่กันตั้งแต่ระดับพนักงานสอบสวน
ไปจนถึงผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ด
ในฐานะผู้รับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมดกว่าสิบคนเลยด้วยกัน

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกนะคะว่า
คดีลักพระพุทธรูปในวัดพระคินีนาฏวรวิหารย่านบางพลัดเนี่ย
เกิดขึ้นเดือนมิถุนายนปีห้าเจ็ดที่ผ่านมา
มีนายสุพัฒนภงเตาลานนท์หรือว่า
นายอธิรินอัครเอกเวโรธ
เป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์
และมีพระประสิทธิ์โสพลเป็นผู้เสียหายค่ะ
ปรากฏว่าคดีนี้ถูกดองไว้กว่าสองปี
ไม่มีการดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันยังมีการเสนอการช่วยเหลือคดี
ให้กับผู้ต้องหาอีกด้วยนะคะ

เรื่องนี้ปปทต้องดำเนินการตรวจสอบก่อน
คดีอยู่ในอำนาจของปปทหรือเปล่า
ก็คาดว่าการตรวจสอบนี้จะแล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน

ก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ
เพื่อพิจารณาในการดำเนินการทันทีค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
แล้วก็จะเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวัน
ซึ่งก็บอกว่ามีการนัดสอบปากคำ
ผู้ร้องและผู้ถูกร้องมาโดยตลอด
แต่ว่าไม่สะดวกที่จะมาให้ข้อมูลกัน
แต่ว่ามีการนัดกันก็คือสี่มีนาคมนี้
ว่าสอบปากคำเรียบร้อยก็จะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้
ซึ่งกรณีคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะทางด้านของพันตำรวจโทมนตรีกองจำปารอง
ผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสนบวรมงคล
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าเห็นคลิปแล้ว
รับว่าเป็นเรื่องของคนสองคน
ระหว่างผู้ต้องหากับพนักงานสอบสวน
เขาก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าจริงแล้วคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ทำไมเพิ่งมาร้องเรียนกันในปีนี้ปี สองพันห้า
แต่ก็ยอมรับว่าคลิปนี้เห็นคลิปแล้วแล้วก็อยู่ในแฟ้มสำนวนคดีจริง
แต่ถามว่าแฟ้มสำนวนคดีไปอยู่ในมือของนายสุพัฒนพงศ์ได้ยังไง
สำนวนคดีเป็นเอกสารหลักฐานสำคัญ
ผู้ต้องหาไม่ควรจะเห็นควรจะอยู่ในมือของตำรวจ
ไม่ควรจะอยู่ในมือของผู้ต้องหาคดี
ก็จะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ภายในเจ็ดวันนั่นเอง